เคลื่อนไหวของสุดยอดนักมวยไทยนะครับแห่งยุคนี้นั่นก็คือ
ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นโปรแกรมกับเอสตาด้า
เห็นบอกว่าจะเลื่อนออกไปครับ
ต่อยกันยากเหลือเกินคู่นี้ครับทั้งที่เป็นคู่ที่น่าจะทำเงิน
แล้วก็ถูกคู่ในช่วงเวลานี้ที่สุดครับ
ในการดวนหมัดภาคสองระหว่างศรีสะเกดกับทางเอสตาด้า

แต่ว่าหลังจากที่มีการเช็คโปรแกรมถ่ายท่อสด
ระดับมหาวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกา

ไฟล์ล้างตาระหว่างศรีสะเกดกับเอสตาด้าจะเลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
ว่าตรงกับเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนตามเวลาไทยนั่นแหละ
แต่ยังคงเป็นคู่เอกของรายการตามเดิมครับ